ดูเรื่องของการฝ่าฝืนกฎหมายฝ่าเคอร์ฟิลล์กันบ้างนะฮะ
ยังย้ำนะคะเคอร์ฟิลล์เหมือนเดิมก็คือสี่ทุ่มถึงตีสี่ช่วงเวลานี้ต้องอยู่ในเคหาสถาน
แต่ผู้ชายสองคนนี้เขาขับรถไปรับเพื่อนก่อนเสร็จแล้วก็นั่งกินยาดองกัน
เมาแล้วก็ขับรถฝ่าเคอร์ฟิลล์ค่ะคุณผู้ชม
พอตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์โอ้ยพุ่งไปสองร้อยกว่ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ไม่รอดนะฮะ ถูกตำรวจ จับนะฮะไม่รอดแน่นอน
ใช่ค่ะ ตรงนี้แหละเป็นจุดตรวจเคอร์ฟิว
แล้วก็คัดกรองโควิด สิบเก้า ที่ถนนเทพรัตน์
ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ

ปรากฏว่ามีผู้ชายสองคนขับรถโตโยต้าแคปสีบรอน
เข้ามาที่ด่านตรวจเคอร์ฟิลล์
คนนั้นก็คือนายชาวันวิทย์มังกรปั้นเงินอายุสามสิบห้าปี
อีกคนนึงคือนายเอกชนวงสุริยะอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ

ไหนขอดูเอกสารการออกนอกเคหาสถานในช่วงเคอร์ฟิลล์หน่อยครับ

แล้วก็พูดบอกว่าพูดแบบเมาอะ
พูดเสียงดังเหมือนกับเป็นคนเมาเหล้ามา
ตำรวจก็เลยขอวัดปริมาณแอลกอฮอล์หน่อยครับ
เป่าไปพอเป่าไปปุ๊บ
มันพุ่งไปนี่ สองร้อยหกสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ค่ะคุณผู้ชม

เพราะกฎหมายบอกว่าห้ามเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
ก็ต้องสอบถามนายชวันวิทย์
ก็บอกว่าผมขับไปรับนายเอกชนเพื่อน
เลิกงานตอนสามทุ่มไปรับแถวลำสาลี
แล้วก็นั่งดื่มยาดองกันสามแก้วใหญ่
พากันขับรถกลับบ้านย่านบางฉลง
แล้วมาถูกตำรวจจับแน่นอนค่ะ
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหา
ฝ่าฝืนพรกรฉุกเฉินกับทั้งคู่
ส่วนนายชวันวิทย์เนี่ยก็ต้องโดนเพิ่มด้วยนะ

โดนข้อหาเมาแล้วขับไปอีกหนึ่งข้อหา
แล้วส่งตัวทั้งสองคนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ

ไปดูที่ฉะเชิงเซากันบ้างค่ะคุณผู้ชม
ฝ่ายปกครองเทศบาลตำบลบางปะกงพรมเทพรังสรรค์

อายุน่าจะไม่เกินยี่สิบปี
เดินเข้ามาหลบอยู่ในตลาดอบตริมถนนสุขุมวิทย์สายเก่า
ทีนี้ก็เลยประสานตำรวจให้มารับตัวค่ะ
ว่าเอ๊ะทำไมวัยรุ่นคนนี้ถึงออกมาเดินช่วงเคอร์ฟิลล์
แล้วระหว่างนั้นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็มาที่จุดที่เกิดเหตุด้วย
เห็นหน้าปั๊บจำได้เลย
นี่เพิ่งมีคนโพสต์ไปในเฟซบุ๊ก
แล้วก็อินบ็อกซ์มาที่เพจคนข่าวบางประกง
ตามหาผู้ชายคนนี้เขาสติไม่ค่อยสมประกอบ
หลังจากที่ผู้ชายคนนี้แอบขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ย

มาหาเพื่อนที่ท่าไข่ตำบลท่าสะอ้าน
แล้วหลังจากนั้นก็หายไปจากบ้านเพื่อน

ญาติแนบรูปแล้วก็มีข้อความตามหาด้วย
ทีนี้มีคนเก็บโทรศัพท์ได้
หน้าธนาคารกรุงไทยสาขาบางปะกง
ญาติก็พยายามตามหาตัววัยรุ่นคนนี้
แต่ก็ไม่เจอตัวจนเจ้าหน้าที่ไปเจอตัวนะคะ